คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องเกี่ยวกับสัตว์บ้างดีกว่า

ทั้งเรื่องของงูก็มี
ลิงสแหมดก็มีแต่ที่จะให้ดู
พาคุณผู้ชมไปดูฉลามวานกันหน่อยค่ะ
ตัวไหว้มาติดอวน

เขาก็ช่วยเหลือฉลามวานทั้งสามตัว

มีคนแชร์คลิปนี้ก็ชื่นชมกันนะคะ

มีนายนาวินมณกิจสมบูรณ์หรือว่าไตบอลเนี่ย

แล้วก็สั่งให้ลูกเรือปล่อยฉลามวาน
ตัวที่ติดเข้ามาในอวนล้อมจับ

ออกเรือมาสิบกว่าปีไม่เคยเลยนะ

เอาจริงคุณฉลามวานเนี่ย

คือถือว่าเป็นโชคดีแล้วแต่เนี่ย

จะสั่งให้ลูกเรือปล่อยคืนสู่ทะเลทุกครั้งเลย
โชคดีสัตว์ที่หลงเข้ามาติดอวนดำหรือว่าอวนล้อม

ก็เลยจะสามารถปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้ทันที

ถ้าเกิดว่าเจอสัตว์ทะเลหายากติดเครื่องมือประมงมา

ยังไงเราก็ต้องปล่อยมันคืนสู่ท้องทะเล
เพื่อให้สัตว์พวกนี้ได้มีโอกาสในการแพร่พันธุ์
ซึ่งไตบอลก็เชื่อนะคะว่าชาวประมงทุกคน

หาดนพรัฐธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ดูสิคะ

กำลังช่วยเหลือเต่าทะเลค่ะ ติดอวนเหมือนกันคุณผู้ชม ครับ
อยู่บริเวณหน้าอ่าวลิงหมู่เกาะพีพี
เจ้าหน้าที่บอกว่าเอาง่ายนะเดือนที่แล้วเดือนกรกฎานะ
ปรากฏว่ามีเต่าทะเลติดอวนชาวประมงบริเวณเกาะพีพีเนี่ย

ทีนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าจะต้องเพิ่มความเข้มงวด
ในการตรวจสอบลักลอบทำประมงในเขตอุทยานแห่งชาติให้มากยิ่งขึ้นนะคะ
แหมเห็นน้ำทะเลสีฟ้านี้อยากจะลาหยุดงานไปพักผ่อน